เมาส์มอยกันไปตกลงว่าเอ๊ะใครกันแน่
เพราะว่ามีเพจดังเพจอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ย
เขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

ที่มีแฟนเป็นสาวนอกวงการ
คบกันหลบซ่อนมาสี่ปี
แต่ช่วงหลังพระเอกด้านไปรับบทละคร
ชายรักชายสองเรื่องซ้อน

ผู้หญิงรับไม่ได้ก็เลยเทงานแต่ง

เมาส์ต่อไปอีกว่าอ้าวผู้หญิงคนนั้นท้องค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเรื่องจริงหรือนิยาย
แล้วจะใช่พระเอกคนนี้ที่ชื่อว่าก๊อฟอนุวัฒน์หรือเปล่า
เพราะว่าคือชาวเน็ตเขาก็ตามหากันดูว่า

ดูเหมือนว่าจะตรงกันเกือบทั้งหมดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเอกผิวเข้ม
มีละครแนวแบบว่าโรแมนติก

แล้วก็ที่ติดใจก็คือเรื่องแฟนนี่แหละ

คบใครแล้วทิ้งใครแล้วใช่ก๊อฟหรือไม่

อักษรย่อ
อักษรย่อ มันใช่ก๊อฟไหมคะหรือยังไง
ไม่ใช่ผมครับตอบเป็นข้อได้ไหม

แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าติดใจหรือว่าอะไรอย่างนั้น
แล้วก็รวมถึงแบบ
เรื่องแพลนแต่งงานผมก็ยังไม่มีแพลนแต่งงาน

แฟนเราจริงอะค่ะเขาติดใจบ้างไหมคะเรามาเล่นหมดอย่างนี้
เออไม่นะเขารู้สึกสนุกด้วยนะ
รู้สึกแบบ ทำไมแรดจัง
ก็คือคุณก๊อฟมีแฟนอยู่นอกวงการจริง
แล้วก็อยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่เมืองนอกนะคะ
แต่คือเขาก็อินไปกับบทบาทแหละเพราะคุณก๊อฟเขาเล่นดีจริง
แสดงว่าเล่นดีแฟนอินไงเออถึงมีข่าวมา